เรื่องที่กำลังพูดกันถึงเยอะในขณะนี้

เจ็ดโมงอะแต่ไม่เสร็จอะ เขาระบุว่าทำ
ข้าวหมื่นกล่องชาวบ้านกว่าสามสิบ
คนช่วยทำกันได้ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
กล่องที่เหลือยังไม่เสร็จอะสองร้อยแปดสิบ
กล่อง คือเขาตักใส่กล่องรอเลย
ก็ได้รถกระบะของผู้ว่า

สองคันเที่ยวเดียวเนี่ยยังไงก็ไม่หมด
ถ้าคุณเอาไปก่อนเที่ยวนึงนะ
ขนขึ้นรถไปรอบนึงแล้วต้องไปส่งที่

ต้องไปส่งโรงงานที่พิศนุโลก
คุณกลับมารับอีกรอบนึงอะไอ้เหลืออีกสองร้อยแปดสิบ
กล่องอะยังไงเขาก็ทำทัน แต่คุณเล่นแง่ ค่ะ
คือไม่ยอมเอาเรื่องนี้นะ
ทางนางธนิสรนะครับผู้ที่
เป็นผู้รับจ้างสามี

ก่อนเลยว่าครบไหมก็บอกไปว่ายังไม่
ครบ ทางผู้ว่าจ้างก็บอกว่าถ้า

ทุกคนที่โอ้โหกำลังเร่งมือกันอยู่นี่แบบ

เหลืออีกแค่สองร้อยแปดสิบกล่องจะเสร็จแล้วอะ ต่อให้ระหว่างคุณขนขึ้นรถ ค่ะ

แล้วก็มองว่ารถกระบะที่เอามาขนสองคัน
ยังไงก็ขนไม่พอรอบแรกอะ
ก็เลยคิดว่าแบบนี้ตั้งใจที่จะให้ทางฝั่งของพวกเขา
เสียค่าปรับหรือเปล่า อืม เขาถามหนูหมดเลยว่ายังไม่ถึงเลย
ทำไมเราก็หยุดหมดเลยไงคะทุกอย่างชะงักหมดเลยมันบอกไม่ขึ้นรถแล้วนะทุกคนแบบ ไม่ผิดเลยเดี๋ยวมากันเต็มเลยค่ะพวกที่ว่านั่นน่ะเขายังบอกว่าแล้วถึงว่าเขามาเขาก็ขนไปไม่หมดเพราะปิกอัพแค่สองคันถ่ายรูปไว้กันหมดค่ะปิกอัพสองคันเอาไปหมดไหมคะขนาดนี้อะยังเอาไม่ไปไม่หมดเลยค่ะหนู
ก็ยังแปลกใจว่าคือมันเป็นขบวนการที่ว่ามันจะต้องหาวิธี
การที่ว่าจะเอาเงินค่าปรับหนู คือเราก็ครั้งแรกไหมที่ทำครั้งแรก

แต่เขาได้เงินจากหนูไปละแสนกว่า

เขาก็ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าเดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐาน

ภายใน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท

จะคิดเพิ่มเป็นเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
แต่ฝ่ายผู้ว่าจ้างที่เอาข้าวไปส่งโรงงานไม่ทัน

ถือว่าคุณช้ากว่าสัญญา คุณต้องเสียค่าปรับ

ครประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม

จะเอาผิดทางกฎหมายอะไรยังไงได้บ้าง

แต่ว่าเรื่องของความผิดข้อหาช่อโกงซึ่งเป็นลักษณะของอาญาเนี่ยค่ะ
ไม่น่าจะได้นะคะเพราะว่าการสั่งข้าวกับน้ำเนี่ย
ตัวคนสั่งไม่ได้เอาข้าวกับน้ำไปด้วยคือไม่ได้เอาทรัพย์สินไปด้วย
ก็เลยน่าจะเป็นความผิดทางแพ่งมากกว่าก็ต้องไปฟ้องร้อง
ผู้เสียหายต้องไปฟ้องศาลเองอันนี้ก็อาจจะยากหน่อยกว่าจะได้เงินชดเชยอะไรกันอะไรแบบนี้